เอาไปดูเรื่องราวที่มันแบบว่า

จะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันนะคะ
ชาวบ้านกว่าห้าร้อยคนเนี่ยเขาร่วมพิธีเปิดหนองน้ำศักดิ์สิทธิ์

ตามไปพิสูจน์กันค่ะไปที่หนองน้ำกำมะเสานะคะ
สวนป่าทรายทองตำบลทรายทองอำเภอบางสะพานน้อย
จังหวัดประจวบคิริคันครับที่นี่เขามีการจัดพิธี
เปิดหน้าดินบวงสวงต้นไม้ใหญ่ย้ายสารเจ้าที่ที่หนองน้ำแห่งนี้
โดยได้มีการนิมนต์พระสงฆ์จำนวนเก้ารูปพร้อมกับพรามนะคะ
มาทำพิธีกันประชาชนก็เนืองแน่นเลยค่ะ
เนี่ยค่ะซึ่งหนองน้ำแห่งนี้นะคะ
เป็นหนองน้ำที่มีพื้นที่จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบไร่
กว้างใหญ่มากซึ่งสถานที่แห่งนี้มีตำนานด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเคยเป็นหนองน้ำที่แห้งขอดมากว่าสามสิบปีแล้วคุณครับ
แต่อยู่ดีกลับเป็นหนองน้ำที่มีน้ำขึ้นมาอีกครั้งนึง
ก็เลยทำให้ชาวบ้านเชื่อว่านี่แหละเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้น
เหมือนกับว่าน้องน้ำแห่งนี้หลุดพ้นจากการลงโทษ
จากคำสาปของเจ้าที่เจ้าทาง
ดังนั้นเพื่อความสบายใจของชาวบ้าน
ก็เลยรวมตัวกันเพื่อนำอาหารคาวอาหารหวาน
และนิมนต์พระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์
และเชิญพรามมาทำพิธีตามความเชื่อของชาวบ้านนั่นเอง
คืออันนี้ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อของชาวบ้านเขานะคะว่า
น้องน้ำที่เคยแห้งขอดเนี่ยจู่กลับมีน้ำผุดขึ้นมา
แล้วก็มีน้ำขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้
เหมือนกับว่าหลุดพ้นจากคำสาปขึ้นมา
หลังจากที่แห้งขอดไปสามสิบปี